มาถึงช่วงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินโชคชะตาครอบครัวของคุณในจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับว่าจะสามารถคว้าทุนหนึ่งล้านบาทไปต่อชีวิตได้สำเร็จหรือไม่ในวันนี้นะครับมาร่วมกันเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคุณในนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
มั่นใจแค่ไหนคุณใน คุณนิ่งมากเลย

ไทยปสองครับ
เพราะหนูอยากเป็นกำลังใจให้พ่อ

ตัวเลือกใดเขียนถูกต้องทุกคำ
การค่ะ น้องน้ำเหนือเลือกตอบตัว

ซึ่งเป็นคำตอบที่

เหตุการณ์เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วหนึ่งข้อนะครับ
ครอบครัวของคุณในจากจังหวัดร้อยเอ็ดรับไปหนึ่งข้อห้าพันบาท
ข้อที่สองที่ผมจะเลือกเฉลยต่อไปนี้มาลุ้นกันต่อนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องตายอรไทยครับ
ก็สงสารเขาอะเราก็มาช่วยเหลือดูแลน้องดูแลหลาน
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ในตัวเลือกต่อไปนี้
อัลบั้มใดของตายอรไทยเผยแพร่หลังสุด ตัวเลือกที่สี่ค่ะ
ฝากพรุ่งนี้ไว้กับอ้ายค่ะ ป้าบัวลอยเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
ฝากพรุ่งนี้ไว้กับอ้ายซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้นะครับ หนึ่งหมื่นบาทนั่นหมายความว่าป้าบัวรอยได้ช่วยชีวิตของครอบครัวเราไว้ได้อีกหนึ่งข้อนะครับ

เดี๋ยวมีรอยยิ้มขึ้นมาทันทีเลยทั้งหมดเลยป้าด้วย

แต่ก็มั่นใจเหรอฮะว่าต้องถูกแน่
และเป็นคำตอบที่ถูกต้องด้วยนะฮะ
เพราะว่าฝากพรุ่งนี้ไว้กับอ้ายคืออัลบั้มชุดที่สิบเอ็ดออกเผยแพร่ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบครับ
ป้าปกติป้าต้มข้อมูลของตายอรไทยนี่ดื่มเป็นประจำเลย

แต่ศึกษามา แล้วก็ชื่นชอบมา ค่ะ ค่ะ
เอาละนะครับเพราะฉะนั้นทำไปได้สองข้อครึ่งทางแล้ว
ครอบครัวของคุณไนนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
สองข้อรับเงินไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ภาวนาว่าข้อต่อไปต้องถูกนะครับ
ถึงจะมีโอกาสไปลุ้นเงินล้านได้เลย

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องเลื่อยไม้ครับ

มีความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า

คนที่ทำให้ผมไม่คิดที่จะฆ่าตัวตายคือ

โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือเลื่อยไม้ให้ได้จำนวนยี่สิบสี่ท่อน
ท่อนละสามสิบเซนติเมตรภายในเวลาสามนาที
ข้อสุดท้ายแล้ว
คุณในทำได้หรือไม่ได้ครับ

พี่นายทำไปทั้งหมดนะครับเวลาก็คือสามนาทีสิบสองวินาที
รู้สึกยังไงอะพี่นาย ทำดีที่สุดแล้ว
เนาะเพิ่งพลาดไปข้อเดียวครับคุณผู้ชม
เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านในวันนี้นะครับ
แต่เรายังมีโอกาสลุ้นเงินแสนเอาใจช่วยกันนะครับ
ผมเอาใจช่วยนะครับ ข้อสุดท้ายที่ผมจะเฉลย
นั่นก็คือเรื่องบ้านของเราครับ ลูกก็กำลังโตกำลังเข้าโรงเรียน
รายจ่ายก็จะเยอะขึ้นเรื่อย ต้องตัดสินใจออกไปทำงาน
หางานนอกบ้านทำบางทีเห็นเขานั่งร้องไห้คนเดียว
ก็จะเข้าไปบอกเขาว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องท้อ
ยังไงก็จะอยู่กับเขา สู้ไปกับเขา โจทย์คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพใดคือภาพกล่องหลังจักรยานของน้องอ๊อฟที่ถูกต้อง
ตัวเลือกที่สองภาพที่สองค่ะ คุณนุ้ยเลือกตอบ
ตัวเลือกที่สองภาพที่สองซึ่งเป็นคำตอบที่
หนึ่งแสน
ด้วยความรักความสามัคคีของคนในครอบครัวจริงจริงเพราะฉะนั้นสรุปเงินรางวัลกันก่อนนะครับ

ครอบครัวของคุณในจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับทำไปได้สามข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตวันนี้ไม่น้อยเลยครับหนึ่งแสนบาท
พี่นายบอกกับหลายคนหน่อยสิครับว่ามันลำบากขนาดไหน กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท

อย่างที่บอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งสามีที่ที่ดีที่สุดอีกคนนึงนะครับที่มาร่วมรายการของเราเพราะฉะนั้นพี่นายบอกแล้วนะคะว่ามีลมหายใจเนาะต้องสู้กันเนาะเหมือนอย่างผู้ชายคนนี้นะครับพี่นุ้ย ในฐานะภรรยาและแม่บ้าน มีอะไรที่อยากจะให้กำลังใจกับครอบครัวที่กำลังประสบวิกฤตอยู่บ้างครับเชิญครับ คือสิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจของคนในครอบครัว
กำลังใจแล้วก็คอยดูแลกันอย่าทิ้งเขาไปในวันที่ชีวิตเขาลำบากที่สุดค่ะ
คุณผู้ชมครับ ทุกอวัยวะในร่างกายของเรานะครับ
สำคัญเท่ากันไม่ว่าเราจะต้องสูญเสียวัยวะใดไป
แต่สิ่งหนึ่งเลยนะฮะเราต้องรักษาเอาไว้ให้ได้นั่นก็คือ
หัวใจและกำลังใจที่เข้มแข็งมากกว่าปกติเพราะถ้าหัวใจเราสู้
การสูญเสียวัยวะจะไม่ใช่อุปสรรคในการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเราเลย
ผมหวังว่าคุณผู้ชมนะครับจะได้กำลังใจดีจากผู้ชายคนนี้
ที่ชื่อว่าคุณในนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณเรื่องราวชีวิตนะครับ
และขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับขอบคุณมากครับ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือผู้ใหญ่ใจดีของเราครับ
ขอบคุณมากนะครับกรุงไทยแอคซ่าโนยูแคนขอบคุณมากครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นเพียงคุณส่งเรื่องราวของคุณมาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต
พบกับผมและโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เกมต่อชีวิต
วันนี้ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำหรับข้อนี้ก็คือคัดแยกขยะแต่ละประเภทให้หมดภายในเวลาสามนาทีครับ
เร็วอีกลูกเร็วอีกเดี๋ยวเวลามันไม่พอเร็วเร็วเร็วลูกเร็วเร็วเร็ว ไปตีละครั้ง
เอาใจช่วยครับว่าลุงเผือกทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้